คุณผู้ชมอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตาดูความสัมพันธ์เหลือเกินนะคะ
สำหรับหนุ่มแจ๊คและน้องแตงกิ้วแฟนสาวรุ่นน้องไม่ค่อยได้ลงรูปคู่
คบมานานมากนะ เจ็ดปีคุณผู้ชมแต่ว่าเจ็ดปีเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นปีอาถรรพ์ไง
หลายคนก็เลยแบบสงสัยว่าเอ๊ะยังรักกันดีหรือเปล่าแถมนับรวมเวลาที่คู่นี้คบหากันแล้วก็เข้าสู่ปีที่เจ็ด
จะกลายเป็นอาถรรพ์เจ็ดปีตามที่หลายคนเชื่อหรือเปล่าล่าสุดค่ะในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องเรือนซ่อนผี
หนุ่มแจ๊คก็เคลียร์ชัดว่าความรักเนี่ยยังหวานเหมือนเดิมพร้อมประกาศนะคะว่าไม่หวั่นอาถรรพ์รักเจ็ดปีจ้า

ถ้าไม่เข้ากันไม่ได้ก็คงเข้ากันไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว

ในอนาคตจะเป็นยังไงก็คือทำทุกวันนี้ให้มันโอเคแล้วกัน

ไม่ใช่ประเด็น ส่วน
ช่วงที่ต้องเจอกับพิษโควิด สิบเก้า

กระทบหนักเหมือนกันโรงงานเนี่ย
ต้องปิดชั่วคราวงานในวงการบันเทิง

แต่ว่าเขาก็ใช้วิกฤตครั้งนี้
ลุกขึ้นมาทำแบรนด์แฟชั่นของตัวเอง
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้า

มันเป็นช่วงที่ได้กลับมาอยู่
แล้วก็ทบทวนว่าเราอยากทำอะไร

เพราะว่าแจ๊กก็แต่งตัวเยอะคนก็เห็นภาพอะไรอย่างนี้

หน้ากากผ้าก่อนเป็นหน้ากากผ้าถัก

ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ทำสักทีอะไรอย่างนี้
เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
ในช่วงโควิดเนี่ยอย่างที่เชอรี่บอกไปว่า
ปรับตัวก็จะเป็นคนที่อยู่รอดได้

เลิกกันแน่นอนคู่นี้หวานกันมากนะคะ